ชาวบ้านเขาไปวางไอ้โง่ดักปลา

ปรากฏว่าได้สิบสามตัวคุณผู้ชม

คือเป็นงูเป็นเต่า
ก็เลยต้องไปบอกให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยนะคะ
นำพวกนี้ไปปล่อยค่ะคุณผู้ชม
ดูสิเนี่ยไม่ได้ปลาเลยสักตัวหนึ่งนะ
หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาพร้อมกับเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบางสมัคร
ก็ไปตรวจสอบที่ถนนเรียบคลองลำหวายลิง
ที่หมู่แปดตำบลบางสมัครอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ

เนี่ยมีงูเหลือมติดไอ้โง่หลายตัวเลย
แล้วพอเจ้าหน้าที่เขาไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยนะคุณผู้ชม
เขาก็บอกอุ๊ยจริงด้วยอะ
เจ้าของไอ้โง่เนี่ยนะลากไอ้โง่ขึ้นมาจากน้ำบางส่วนแล้วอะ
แล้วก็มีงูเหลือมอยู่ข้างในดูสิตัวเครื่องมากอะใหญ่มาก
สามตัวค่ะนอนอยู่นอนอยู่ในไอ้โง่
เจ้าหน้าที่ก็เลยค่อยช่วยกันดึงออกมาทีละตัวทีละตัว
อะบอกเลยละกันว่ามันใหญ่มันยาวขนาดไหน
ตัวแรกเนี่ยยาวเมตรครึ่ง
ตัวที่สอง สองเมตรครึ่ง

ให้มากกว่านี้อีกค่ะเพราะว่าตัวที่สามยาวสี่เมตรครึ่ง

ใช่มาเป็นครอบครัวเลยหรือเปล่าเนี่ย
แล้วในไอ้โง่เนี่ยนะก็ยังเจอเต่าอีกสิบตัว
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องเอาทั้งงูเหลือมทั้งเต่าใส่ถุงปุ๋ยนะคะ
แล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป

ตอนแรกผมก็ตั้งใจจะเอาไอ้โง่มาดักปลา
แต่พอไปกู้ขึ้นมาไม่พบปลาเลยสักตัวนึง

ก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจับไปปล่อยนะคะ

เออไม่มีปลาสักตัวเลยโชคดีน้องเต่าปลอดภัย
มีกระดองป้องกันอยู่นะฮะนะครับ